ขี่ละครู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณชนะ

มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

อย่างแรกเลยอยากจะขอข้อความไลน์จากคุณผู้ชมดีกว่านะ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องแรกเป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องของการฉีดวัคซีนครับคุณสุภาษาราครับ
ใครที่ฉีดแล้วเป็นยังไงบ้าง

ส่วนใครที่ยังไม่ได้ฉีดต้องฟังข่าวนี้ค่ะ
สูตรไข้สูตรใหม่มาแล้วเป็นอะไรบ้าง
และจะฉีดเมื่อไหร่ดูค่ะ
คืออยากจะให้ดูข่าวนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจจะฉีดวัคซีน
หรือตัดสินใจแล้วจะบอกแบบนี้ครับ
ล่าสุดครับทางภาครัฐเนี่ยเปิดให้ประชาชนนะครับ
ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเลย
แขนคุณยังโล่งอยู่เลย ยังสบายอยู่
บอกแบบนี้หลายคนเขาฉีดแล้วนะเดี๋ยวจะตามเทรนด์ไม่ทัน
เอางี้เอางี้ละกันใครที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ
แล้วอยากจะได้วัคซีนเข็มแรก
สามารถลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนสูตรใหม่ได้แล้วครับ
เข็มที่สองเป็นไฟเซอร์

จะบอกแบบนี้นะครับระยะการฉีดเนี่ย
ก็จะใช้การเว้นระยะฉีดเข็มหนึ่งกับเข็มสอง
อยู่ที่สี่สัปดาห์หรือว่ายี่สิบแปดวันนั่นเองครับ

สามารถไปรับการฉีดได้ฟรี

ฉีดที่ศูนย์ใหญ่ที่สุดก็คือศูนย์ฉีดบางซื่อ

จองสิทธิ์เนี่ยต้องจองก่อนไปฉีดนะคะ
จองผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือสี่ค่ายของไทยค่ะ

จะได้รับการเปลี่ยนสูตรอัตโนมัติเลยนะ
เป็นต้นไปไปไปไปไป
โอ้ก็หน้าตาของการลงทะเบียนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
เอางี้ละกันใครยังใช้ไม่เป็นขอคำแนะนำกันได้เนาะ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับ
เดตกรณีของน้องเพลงเด็กหญิงวัยสิบสามปี
ที่เขาพบว่ามีรอยขีดตรงแขนเป็นรอยปริศนา
ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลาเขาก็ลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวันก่อนนู้นแล้ว
แล้วไปมาเขาเจอหลายที่ที่หมอปลาไปแล้ว
มีอาการที่ไม่ค่อยจะดีเหมือนกับพบกับสิ่งลี้ลับ
มีให้ดูอีกไปดูกันครับ
ต่อเนื่องกันเลยนะคือวันก่อนเราได้ดูหมอปลา
เกิดอาการแย่อาการแย่ผมแย่ตรงแถวตรงจุดที่มันทำน้ำปลาปลาของหมู่บ้าน
มันจะมีไม้ที่เขาเอาไว้กรองกลิ่น
แล้วตรงนี้คืออีกจุดหนึ่งที่หมอปลาน่ะบุกไปถึงครับ
อาการอย่างนี้เลยครับน้ำตาจะไหลเหมือนจะอ้วกจะอาเจียน
มันเป็นสัญญาณของหมอปลาเองที่เขาเนี่ยรับรู้ได้ถึงสิ่งลี้ลับ
หรือพลังงานบางอย่างนั่นเองครับ เออ
เอางี้ละกันยังอยู่ที่นี่ฮะบ้านของน้องเพลงนะ
ซึ่งทางหมอปลาเขาเดินทางไปที่บ้านยายของน้องเพลงฮะ
ที่อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นจุดที่น้องเพลงบอกว่า
เคยนอนเปรย์ที่ผูกกับต้นไม้แล้วฝันว่ามีคนชะลามาชะโงกหน้ามองดู
ทีนี้คุยกับน้องเพลงอีกทีน้องเพลงเล่าให้ฟังนะอันนี้คือล่าสุดนะ
เมื่อคืนวานนี้หลังจากที่หมอปลามาช่วยน้องเพลงบอกยังฝันเห็นอยู่เลยนะ
ผู้หญิงคนเดิมเนี่ยแต่ทีนี้เปลี่ยนที่เปลี่ยนโลเคชั่น
ไปนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ต้นไม้นี้อยู่ในวัดอีกทีหนึ่ง
ฝันแบบนี้นะเธอเชื่อว่าวัดนี้วัดที่เห็นในฝันเป็นวัดในจังหวัดอุทัยธานี
ทำไมน้องเพลงรู้น้องเพลงบอกว่าแม่เคยพาไปวัดนี้มาสามปีก่อนค่ะ
จำได้สามปีก่อนนะเนาะจากนั้นนะครับหมอปลาก็สำรวจรอบบ้านของยายของน้องเพลง
และจุดที่น้องเพลงเคยผูกนอนเปรย์ใต้ต้นไม้หลังบ้านเนี่ยหมอปลาไปดูไง
แต่อย่างนี้พอไปถึงแล้วไม่ได้มีอาการอะไรหรือไม่พบสิ่งผิดปกติ
ทีนี้ก็ขึ้นไปดูบนบ้านแต่ก็ยังไม่พบความผิดปกติครับคุณสุภัสราครับ
ทีนี้หมอปลาตัดสินใจค่ะเดินไปที่บ้านหลังใหม่ของน้องสาวของน้าสาวน้องเพลง
ปรากฏว่า เริ่มแล้วมีอาการแปลกๆจุดนี้แหละหมอปลามีอาการแปลกๆก็คืออาเจียนน้ำตาไหล ยังไงครับ
ผมไม่ไหวใช่ไหมผมไม่ไหวนะก่อนจะรู้ว่าดินที่ถมมาซื้อบ้านหลังเนี้ย
คือเวลาสร้างบ้านก็ต้องซื้อดินมาถมใช่ไหมคะใช่ใช่ผู้รับเหมาไปเอาดินตรงนี้มาจากตรงข้ามหมู่บ้าน
แล้วตรงนั้นมันเป็นป่าช้าเก่า เอาเหรอนี่ไงล่ะเลยมีอาการแบบนี้เลย
ก็เลยเชื่อว่าดินที่มาถมบ้านมันมีวิญญาณติดมาด้วย หมอปลาบอกเองนะว่าเป็นวิญญาณยายกะลาตากะลี
โอ้งงจังเลยเป็นยังไงล่ะคือเขาบอกว่าเป็นเจ้าของป่าช้าไง
อ๋อ โอ้โหคือมาพร้อมกับดินที่เอามาถมอะครับคุณสุภัสราครับ
ทีนี้นอกจากพื้นที่ที่เจออะไรแปลกก็คือที่บ้านน้าสาวของน้องเพลงแล้ว
ไปเลยค่ะพาหมอปลาไปที่วัดนี่เลยที่อุทัยธานีนะคะ
ที่บอกว่าน้องฝันเห็นมีคนนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้
พอไปถึงน้องเพลงบอกใช่แล้วค่ะจำแม่นเลยวัดนี้เลย
วัดที่อยู่ในฝันหนูเพราะข้างวัดมีสะพานข้ามแม่น้ำ
แล้วไปเจอต้นไม้ด้วยต้นไม้ที่อยู่ทางขึ้นสะพานนะคะ
ครับ โอ้เหรอเอาเอางี้ มันเหมือนในความฝันเป๊ะเลยค่ะ
ไปถามพระในวัดท่านก็ให้ข้อมูลด้วยนะว่า
วัดแห่งนี้สร้างขึ้นตอนยุคสมัยราชการที่ห้า
หรือเมื่อร้อยห้าสิบกว่าปีก่อนนู้น นานมากนานมาก
หมอปลาครับก็เลยนำรูปบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์
ในยุคนั้นให้น้องเพลงนะดู น้องเพลงยืนยันว่าคนในรูปที่หมอปลาให้ดูอะ ค่ะ
เป็นหญิงสาวชุดแดงแล้วก็ชุดขาวรวมถึงคนที่นั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน
ก็คือคนคนเดียวกัน ไปเจอภาพคนเก่าอยู่ในวัด
แล้วบอกเป็นคนเดียวกับในฝันตัวเอง น่ะเธอเลยรู้สึกแปลก
ก็เออเฮ้ยแบบนี้มันเหมือนกันมันบังเอิญจริงจริงอะ เออเอาต่อมาหมอปลาค่ะ
เดินทางกลับไปที่บ้านของน้องเพลงทีนี้ไปเอาถ่านไปไปที่จุดแรกที่หมอปลาบอกไม่ไหวอะค่ะ
ไปเอาถ่านอาถรรพ์ที่เคยอยู่บนแท้งกรองปลาปลานะคะ ครับ
หลังจากที่สัมผัสได้ว่ามันต้องมีอะไรอยู่ในนี้ใช่ไหม
หมอปลาบอกว่ามันอาจจะเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้น้องเพลงแล้วก็คุณแม่เจอเหตุการณ์ประหลาด
รวมถึงป่วยบ่อยครั้ง แล้วก็เอาลงมาปุ๊บทำพิธีไล่วิญญาณชั่วร้ายออกจากร่างน้องเพลงกับแม่
ทำน้ำมนต์ให้ทั้งสองคนดื่มด้วยนะช่วงนี้ดูหน่อยค่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอฟเฟคเขาว่าจะปวดร้าวตามร่างกายเลย
สัมภเวษีที่เอามาจากดินนั่นคือส่วนหนึ่ง
ซึ่งวิญญาณเหล่านี้เขาต้องการที่เขาน่าจะอดหยากแล้ว
งั้นคงไม่มาเข้าฝันให้น้องอยากกินผักต้มเพราะอันนั้นมันเป็นของคนกิน
เขาเรียกว่าอาหารของคนโบราณ แต่เนื่องด้วยว่าน้องเนี่ย
น่าจะสภาวะที่จิตเนี่ยอ่อนมันก็สามารถฝันหรือเห็น
แต่ผลเสียของคนเหล่านี้ จะทำให้ตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยง่าย
อืม ที่ทำทั้งหมดก็เพื่อความสบายใจ
เพื่อให้ครอบครัวเนี้ยสบายใจมากขึ้นใช่ใช่ใช่
ไปถามทางอดีตนายกอบตทุ่งนางามกันบ้างดีกว่า
นายวิเชียนทวีผลนะครับก็เล่าว่าที่มาของถ่านเออ
ไอ้ถาดอาถรรพ์เนี่ยเขาบอกแบบนี้ว่าคือที่เนี่ย
ประมาณสักสิบสี่ปีก่อนเขาสร้างตรงนี้เป็นแท้งน้ำไว้กองน้ำปลาปลา
ค่ะทำมาตั้งนานแล้วทำแล้วยังไงรู้ไหม
ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทำพิธีอะไรด้วยก็เป็นแท้งน้ำปลาปลาธรรมดา
มันจะต้องมีพิธีเปิดอะไรล่ะ เออมันก็ของใช้ในหมู่บ้านนะคะ
ใช่ไหมล่ะ เขาก็บอกอีกนะว่าถ่านที่ไปอยู่บนเครื่องกองน้ำเนี่ย
ทางผู้รับเหมาเขาเป็นคนหามาใส่แล้วผู้รับเหมาเนี่ยเป็นใครอะ
ไม่อยู่แล้วรู้ไปก็เท่านั้นเพราะเขาเสียชีวิตไปหมดแล้ว
เอาแล้วจะเอาข้อมูลมาจากไหนล่ะทีเนี้ ยก็เลยไม่รู้ว่าเอาแล้วไอ้ฐานอาถรรพ์ที่หมอปลาบอกมันมาจากไหน
ก็ไม่มีใครรู้แล้วทีนี้เอาเป็นเรื่องความเชื่อแล้วกัน
เล่าไปเล่ามาสุดท้ายเอานะมันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ย้ำว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะที่มาเล่าให้ฟังนะคะ
เอาแต่เรื่องนี้ไม่ต้องใช้ความเชื่อค่ะโดนเต็มเต็มเหรอ
รถคันนี้โดนเต็มเต็มค่ะผู้หญิงคนนี้คาดว่าจะแค้นผัวนะคะ
แต่ไม่ทราบว่าแค้นอะไรและแค้นหนักขนาดไหนแต่ทุบจนรถพังเลยค่ะ
เจ็บแค้นเครื่องโกรธไปโทษรถฉันใหญ่ โอ้ย

พังหมดค่ะนับตุ๊บ

ปักปักปักโอ้โหนึกว่าใครรื้อบ้าน

เอาผู้หญิงคนนี้นะคะเอาท่อนเหล็กมาทุบรถสามี
รถสามีจอดอยู่ในโรงรถหน้าห้องเช่าค่ะ
ใช้คำว่าทุบแบบไม่ยั้งก็ถูกนะเพราะมันปักเลย
ไม่แน่ใจค่ะคนถ่ายเขาบอกไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไรกัน
แต่ทุบพังทั้งคันไล่ไปตั้งแต่กระจกกระจกด้านหน้า
กระจกหลังตัวถังฝากระโปรง
ก็คือทั้งคันรอบคัน

แล้วเจ้าของคลิปคนที่ถ่ายเอาไว้เนี่ยเขาบอกก่อนนะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะยุ่งเรื่องของผัวเมียพูดง่าย
ไม่อยากยุ่งเรื่องชาวบ้านแต่ก็ต้องถ่ายเอาไว้เพราะตอนแรกตกใจ
มันจะได้ใช้เป็นหลักฐาน ได้ไง ใช่ไงอยู่มาทุบรถอย่างเงี้ยเอามันมันผิดปกติแล้วล่ะถูกไหมล่ะ มันเสียงมันดังนะคุณนะ ค่ะ

คือเธอบอกว่าคนที่ถ่ายนะก็บอกว่ากลัวฝ่ายเมียจะทุบไปโดนรถของเธอที่จอดอยู่ติดกันด้วย
อย่างนี้อย่างนี้ก็คือต้องถ่ายเป็นหลักฐานเกิดกระดงกระเด็นไปโดนรถเราขึ้นมาอ้าวเราไม่ได้เกี่ยวด้วยนี่
จะได้มีหลักฐานว่ารอยนั้นมันเกิดจากอะไร
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะบอกว่าเมียทุบรถผัวผัวไปไหนซะล่ะ

เอาหลังจากที่เมียเดินจากไปค่ะ

น้ำตาล่วงอะบอกเลย
บอกว่ายืนใส่หน้าทำหน้าเงาเงา แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นรถคันที่ถูกทุบเนี่ย ขับออกไป โอ้โห
ไปซ่อมหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ควรจะต้องไปซ่อมแหละโอ้ก็เห็นใจนะเอาจริงเรื่องการทำลายทรัพย์สินนะก็ไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนให้มันเกิด

ใช่ไหมก็คงจะเป็นที่อารมณ์ล้วนล่ะครับเอามาเรื่องนี้กันบ้างนะครับหญิงสาวสุดทนจริงครับ
เธอบอกว่าเธอถูกลวนลามถึงบ้านเลยพาพวกวัยรุ่นประมาณสักห้าคนไปรุมทำร้ายชายเมากาวที่มาลวนลามเธอครับ

คือเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่ริมถนนสุขุมวิทย์บริเวณหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัด
มุดประการครับกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงสักห้าคน
ชายคนนั้นที่บอกว่าเมากาวเนี่ยเขาเป็นคนเดียวกับที่ในโลกโซเชียล
เขาโพสต์เตือนภัยว่าเคยก่อเหตุลวนลามผู้หญิงอยู่บนรถโดยสารสองแถวหลายครั้ง
ตรงไหนบ้างอะ ตรง บี ที เอส งี้ ย่านบางปูงี้ ตรงไหนบ้างคะ
คลองด่านและปากน้ำ โอ้โซนนู้นโซนนู้นโซนสมุทรปราการ
ทั้งนั้นเลยครับก็ทำให้หญิงสาวผู้เสียหายเธอโกรธแค้นไง
ก็ตามภาพที่เห็นตามคลิปที่ได้ดูกันกระชากเสื้อเลยนะ
แต่ด้วยความที่ว่าชายคนนี้ก็คงจะอยู่ในอาการแบบมึนเมาอะก็ง่อมเลย
นั่งง่อมภาษาวัยรุ่นนั่งง่อมอยู่อย่างนี้ครับ
โอ้โหก็โดนไปหลายอย่างคงไม่ต้องอธิบายหรอกเนอะ
มันก็เป็นภาพความรุนแรงอะนะแต่อย่างว่าแหละด้วยความที่เธอน่ะ
โกรธโกรธมากจริงอะครับ ถูกลวนลามอะเนาะ
คลิปนี้นะคะหลายคนเอ๊ะเป็นกลุ่มเพื่อนหรือเปล่าถ่ายไว้เพื่อที่จะประจานหรือเปล่า
อืมไม่ใช่นะคะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไปพบเห็นเหตุการณ์
ครับแล้วเขาก็เล่าว่าที่ถ่ายเนี่ยเพราะว่าได้ยินเสียงเออะ
โวยวายหันไปดูอ้าวคนทะเลาะกันคนโดนทุบก็เลยวิ่งไปถ่ายคลิปเอาไว้
อืมทีนี้พอไปถ่ายคลิปใกล้ใกล้ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่อยู่ในกลุ่มแถวนั้นน่ะนะคะ
คุยกับตัวหญิงสาวคนที่เป็นผู้เสียหายนะ
ก็เลยรู้ว่าโอ้ผู้ชายคนนี้ปีนเข้าไปเรียนลวนลามเธอถึงบ้าน อืม
เรียกให้พลเมืองดีมาช่วยกันจับเอาไว้ ครับ
ผู้ชายคนที่ชอบดมกาวลวนลามผู้หญิงเป็นภัยสังคม
และนอกจากนี้นะตระเวนของเงินชาวบ้านคนไหนไม่ให้แล้วก็ถูกด่าหยาบคาย
และถูกขู่ด้วยจะทำร้ายด้วย ถ้าเป็นไปตามที่เขากล่าวอ้างกันเนี่ย
ผมว่ามันก็ภัยสังคมแหละเนาะเอางี้ละกันชาวบ้านบอกว่าเคยแจ้งตำรวจจับไปแล้ว
แต่ก็ปล่อยตัวออกมาอีกแล้วมาก่อเหตุซ้ำซากอยากให้เจ้าหน้าที่จัดการอย่างเด็ดขาด
เพราะคนแถวนี้เขาไม่อยากอยู่อย่างหวัดระแวงแบบนี้ไงเอามาให้ดูกันเนาะ
ก็เตือนภัยกันด้วยแล้วก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ด้วยก็ต้องจัดการให้เด็ดขาดจริงนะครับ
ไม่อยากให้สุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชนทั่วไปเขาต้องคิดว่าต้องมาจัดการกันเอง
ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นภาพแบบนี้ครับ แล้วมันอันตรายกับผู้หญิงมากมากด้วย
ก็คือเขาถึงขั้นถึงเนื้อถึงตัวเข้าไปถึงในบ้านนะคะ
อะมาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นคลิปร้อนแรง อืม

สวนเลนมาแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอบอกว่าเธอก็ขับมาในเลนที่ถูกต้องเหมือนกันครับคุณสุพัสรา
และหลังจากนั้นนะคะมีรถเก๋งสีขาวแล้วมีรถตำรวจนำด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนดีกว่าครับ

เพราะนี่มันทางที่เราไปไม่หลบไม่หลบ โอ้คุณนี่มันทางรถอะไรเนี่ย แล้วทำไมถึงย้อน เข้าใจเข้าใจ
โอ้โหนี่ครับ เห็น ลักษณะแบบนี้แล้วไม่หลบ ได้ไหมเนี่ย

เขาก็มาทางปกติแล้วเขาเจอตำรวจนำทางก่อนหนึ่งคัน
มอเตอร์ไซคันนี้ แล้วขับไปเรื่อย ค่ะ
เจออีกคันนึงอะ แล้วเจอกับรถโอ้โหรถหรูแหละ เออเออเออ
เออรถหรูรถหรู อ่า ใช่ไหมแล้ว เปิดไฟกระพริบแบบนี้
เหมือนประมาณว่าอาจจะขอทางจะขอไปก่อนลักษณะแบบนี้
ตามภาพที่เห็นนะแล้วเราก็เล่าตามที่หลายคนเขาคิดไปนะ
ค่ะ อ๋อ แล้วคุณเห็นได้มอไซค์มาอีกเพียบเลย สวนเลนมาแบบนี้
อืมอืมอืม เอางี้แหละครับพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
โอ้โหชาวเน็ตคอมเมนต์กดชงกดแชร์กันเพียบเลยฮะ
หลายคนบอกว่าเอ้ามันสวนแบบนี้ได้เหรอ
ตั้งคำถามเยอะแยะเลยว่าเอ๊ะเป็นไปได้เหรอ
แล้วมาสวนอย่างนี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่า
มันทำได้เหรอ ชาวเน็ตเขาก็สงสัยอยู่แล้วนะคะสำหรับกรณีนี้เนี่ยนะคะ อ้าวทีนี้ค่ะขออนุญาตนะ เออ อืม
เราไปได้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะจาก รายการทางช่อง วัน ช่อง สามสิบเอ็ดเนี่ยนะคะโอ้ ไม่ไม่ หลบไม่หลบ
มีการชี้แจงจากผู้กำกับสนมักกะสันค่ะ บอกว่าเป็นเจ้าของพื้นที่
แล้วก็อธิบายให้ฟังเพิ่มเติมนะคะถนนเส้นนี้ชื่อว่าถนนกำแพงเพชร
อยู่แถวเพชรชบุรีอยู่ในเมืองนะคะปกติจะมีการกำหนดให้เป็นวันเวย์
เอาคำว่าวันเวย์คืออะไรคำว่าวันเวย์คือเส้นนี้ทั้งสองเส้นเลยทั้งสองเลนเลย
จะสามารถมาทางนี้ได้ทั้งหมดสวนไม่ได้อะค่ะ อ่าก็เป็นวันเวย์ในช่วงเวลา
โมงครึ่งถึงเก้าโมงเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนไปทำงาน
ทีนี้ท่านยอมรับเพิ่มเติมนะคะท่านยอมรับว่าเป็นความผิดของตำรวจจราจร
สังกัดสนมักกษันบอกว่าท่านใหม่มาปฏิบัติงานใหม่เลย
ก็เลยไม่ได้กั้นเลนเพื่อให้วิ่งแบบวันเวย์จึงเป็นเหตุให้มีรถผู้หญิงคันนี้วิ่งสวนเข้าไป
อันนี้ท่านอธิบายแบบนี้นะคะ อืม เรื่องของเลนสวนนะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
อ้าวอย่างนี้อย่างนี้ทางตำรวจบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจผิดแล้ว
ตำรวจก็บอกว่าเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจทั้งสองคันเนี่ย
เขาจะขับไปที่ต้นซอย เพื่อไปจัดการเรื่องของการบอกประชาชนที่เขาขับสัญจรผ่านไปผ่านมา
ตรงนั้นว่าตรงนี้มันเป็นวันเวย์จะไปจัดการการจราจร
เพราะตรงนี้มันเริ่มติดขัดแล้วไง ก็เลยต้องรีบไปนิดนึง
ไม่ได้เกี่ยวกับเป็นรถนำขบวนใช่ไหม อ่าเนี่ยครับเขาบอกว่าไม่เกี่ยว
ไม่ได้เป็นรถนำขบวนเพียงแค่จังหวะมันพอดีเท่านั้นเอง
อืม ค่ะค่ะเอาทีนี้สุดท้ายผู้กำกับฝากขอโทษมานะ ตำรวจเขาว่าอย่างนั้นนะ
ขอโทษใครขอโทษผู้หญิงคันนี้ที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ค่ะ
ที่ต้องมาเผชิญเหตุเดี๋ยวท่านบอกเดี๋ยวจะตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป
ท่านว่าอย่างนี้ค่ะ เอาจริงวันนี้มันก็มีข่าวออกมาเยอะนะครับ
คุณผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะแล้วทางตำรวจเองก็ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ
ว่า คืออย่างนี้ คือปกติแล้วเนี่ยการจราจรในช่วงเช้าของบริเวณตรงนี้มันจะหนาแน่นมากไม่หลบไม่หลบ
จึงจัดการจราจรบนเส้นถนนตรงนี้ให้เป็นวันเวย์แล้วยังไงรู้ไหม
คือในช่วงโควิดรถมันบางใช่ไหมล่ะรถมันไม่ค่อยมี
ก็เลยปล่อยให้เป็นวิ่งสวนอยู่พักนึง แล้วทีนี้ อ๋อแล้ว
พอมันกลับมาเป็นเข้าสู่เนี่ยใกล้จะปกติแล้วล่ะ
ต้องยอมรับว่ามันใกล้ปกติรถ มันเยอะ โรงเรียนเปิดแล้วโรงเรียนเปิดแล้ว
เออก็เลยจะกลับไปเป็นแบบว่าวิ่งวันเวย์เหมือนเดิม
แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าผมคิดว่าผู้หญิงคนนี้
เขาน่าจะขับเส้นนี้อยู่ช่วงนึงแล้วนึงไง
ก็เลยเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นสวนกันแต่อย่างนี้น่าจะทำป้ายให้ชัดเจน
ต้องทำป้ายให้ชัดเจนนะคะจะประชาชนใช้รถใช้ถนนอะ
เขาจะได้เข้าใจเนาะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับโอ้โห รู้จักท่านรองหมีไหม
ที่เป็นแฟนดาราแพนเค้กอะ อ๋อรู้จักรู้จักรู้จัก
น่ารักจริงเรียกได้ว่าปลอมตัวตำรวจปลอมตัวมา
เพื่อจับคนร้ายจริงเลยครับ
นี่เสียงเราใช่ไหม คนอายุสิบแปดบวกโชว์คลิปโชว์อย่างเงี้ย มันหมายความว่ายังไงกันนะ หืม สั่งสอนลูกหมามั้งปะ อ่าเราพูดใช่ไหม ใช่นะ เออเสียงเรา
ใช่ไหม อ่า ใช่ ก็ส่งคลิปไปให้ลูกแล้วนะคะ ให้เขาเปิดดูดูสิ ส่งลูกไปให้ดูเนี่ยมันหมายความว่าไงคะนี่แหละว่าใครเป็นคนผิด ลูกชายนะไม่ได้เรียนหนังสือแน่นอนหนูบอกไปเลย อยากให้หนูต้องแชร์ในคลิปใน ยูทูบ นะคะ ผิดจริงนะ เห็นไหม โอ้ ข่มขู่ด้วย

อาจจะจับต้นชนปลายไม่ถูกว่ามันเรื่องอะไร

คนที่สวมชุดรายเดอร์สีเขียวนี่เนี่ย

ผมขออนุญาตจับกลุ่ม
ผมคือพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์
ช่วยราชการกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์

ทำไมคุณไม่รู้จักไม่ได้ดูข่าวดาราเลย

แค่บอกโรงหมีเท่านั้นแหละนี่ไงรอยยิ้มพิมพ์ใจ

ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งอาหารที่บ้าน

คือเป็นที่อยู่ของมิจฉาชีพ

แขวงบางลำพูเขตพระนครกรุงเทพนี่แหละครับ

ก็ต้องไปจับกลุ่มนายธนกฤษชาวรัฐเป็นผู้ต้องหานะคะ
ผู้ต้องหารายนี้เขาใช้เฟซบุ๊กปลอมค่ะ
แล้วก็อ้างตัวเป็นผู้หญิงนะแล้วแบบสวยมากค่ะ

เอาไปพูดคุยกับเหยื่อเป็นผู้ชาย
ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กผ่านทางเฟซบุ๊ก
คุยไปคุยมาเหยื่อเริ่มคุ้นเคยแล้วไง
ชักชวนเนี่ยนะพูดคุยเรื่องลามกอนาจารย์
และแลกเปลี่ยนภาพอนาจารย์กัน
ถามว่าทำไมทำอย่างนั้นเอาไปแก๊กเมย์ไง

เขาไม่ทันรู้ตัวแล้วก็ไม่ทันเล่เหลี่ยม
คิดว่าคนที่คุยด้วยเป็นผู้หญิงจริง
ก็เลยยอมถ่ายภาพโป๊เปื่อยโชว์ของลับอะไรแบบนี้
จารณ์ในโลกโซเชียล ทีนี้เหยื่อเขาก็ยอมดิยอมที่จะให้เงินนะคุณสุภัสราครับ ใช่ค่ะได้เงินไปเนี่ยแต่ละครั้งไม่เท่ากันนะ
หลักพันก็มีหลักหมื่นก็มี
เอาตอนนี้มีเหยื่อที่ถูกหลอกไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ราย
และนอกจากนี้รองหมีบอกตรวจสอบประวัตินายธนกฤษคุณค่ะไม่ธรรมดาค่ะ
เคยถูกจับกลุ่มในคดีลักษณะเดียวกันมาแล้วปีห้าเก้า ห้าปีที่แล้ว
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังเคยถูกจับความผิดยักยอกทรัพย์
และกันโชคทรัพย์เมื่อปี สองห้าห้าเก้า เนี่ยครั้งนั้นถูกจำคุกที่เรือนจำนครปฐม
แต่มาเดือนพฤษภาคมหกสองก็ถูกดำเนินคดีในข้อหากันโชคทรัพย
และถูกคุมตัวที่เรือนจำจังหวัดราชบุรีโอ้โหเขาออกคุกเป็นว่าเล่นเลยนะ
แล้วก็พ้นโทษออกมาช่วงปลายปีหกสามเนี่ยแล้วยังไงอะยังไงมาก่อเหตุอีกอะ
อยากจะเข้าไปอีกเหรอหรือโ อ้โหคือไม่รู้เหมือนกันนะ
บางครั้งบางคราเนี่ยก็ต้องพิจารณากันให้ดีนะบางคนเนี่ย เข้าคุกแล้วยังไม่เข็ดไม่หลาบ
นี่มีมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะเขาเคยเรียกร้องว่าเราจะทำยังไงกับคนกลุ่มนี้ดีที่เข้าคุกเข้าออกเข้าออกแบบนี้
จะมีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเข้าไปอีกอะค่ะ อืมอันนี้ก็ต้องฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะ อะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปอยากจะให้ดูจังเลย ดูคลิปกันก่อนเลยครับ โอ้โห ดูเลยดูเลยไหนคะ อุ้ยอะไรอะ โอ้โห โอ้ ยโอ้ยโอ้ยชาร์จชาร์จชาร์จ โอ้
กลับมาในเบรกนี้นะคุณผู้ชมนะอย่าลืมนะฮะ
ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราด้วย มีหลากหลายประเด็นนะคะ
โดยเฉพาะข่าวที่สองในเบรกนี้คุณผู้หญิงคุณผู้ชาย
อยากให้ส่งมา โดยเฉพาะเรื่องนี้เราติดตามกันก่อนแล้วกัน
เรื่องของตำรวจนะครับที่เขาต้องบุกเข้าไปชาร์จชายคนหนึ่ง
คุ้มคลั่งเนื่องจากยาเสพติดคือเจรจาไม่รู้เรื่องแล้วคุ้มคลั่งมากเลย

วางไปเร็ว หรือว่าถอนถอนแบบไม่ต้องตัด ต้องเจ็บหน่อย ดีป่ะ มีคมกว่านี้ไหมกัน
มันก็มีความเจ็บอยู่เหมือนกันนะมันเป็น
ก็คือเข็มจากที่การยิงปืนไฟฟ้า ช็อตเข้าไปเลย ก็คือไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะอ๋อ
ลักษณะคนก่อเหตุเนี่ยคุ้มคลั่งครับคุณผู้ชมครับคือทางตำรวจภูทรเมืองสมุทรประการเนี่ย
เขานำกำลังเข้าระงับเหตุชายคนหนึ่งเมาสารเสพติดคลุ้มคลั่งทำลายสิ่งของแล้วมีกันไกลเป็นอาวุธ
ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ภายในห้องนอนชั้นสองของบ้านเจอกับคนเนี้ย
ใครอะนายโบ๊ทนายโบ๊ทอายุสามสิบหกมายืนถือกรรไกรยาวประมาณหกนิ้วอะ น่ากลัวนะ อุ้ยน่ากลัว
แล้วตำรวจเขาก็เจรจาแล้วโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทใจเย็นโบ๊ทโบ๊ทวางของก่อนโบ๊ทโบ๊ท
แล้วสุดท้ายโบ๊ทก็มานอนโอดโอยโอ๊ยเจ็บครับเจ็บครับ
มันเจ็บจริงนะเอาถามว่ามันเจ็บไหมมันก็เจ็บนะ มันเป็นมันเป็นลวดที่ยิงมากับปืน
มันต้องเจ็บอะค่ะเอาเอาดูโบ๊ทหน่อยดูโบ๊ทหน่อยครับ
ผมก็บอกเรียกชื่อเขานะครับบอกโบ๊ท ใจเย็น
ทิ้งกันไกลก่อนก่อนแล้วค่อยคุยกันนะ
ทิ้งกรรไกรก่อนทิ้งกรรไกรก่อน แต่เขาเนี่ยมีท่าทีนะครับ
พอลุกขึ้นปุ๊บเขามีท่าทีคุกคามนะครับ
เดินเข้ามาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อ่าผมเนี่ย
เพื่อลดการสูญเสียนะครับจึงตัดสินใจใช้ปืน taser กันนะครับ
ยิงเพื่อหยุดยั้ง ไม่ให้เขาเข้ามาทำลาย
ทำทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจ อะนี่คือการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในช่วงเวลานั้นนะครับ ดูกันต่อครับนายโบ๊ทเนี่ย ค่ะ
ก็ให้การรับสารภาพว่าก่อนหน้านี้ก็เสพยาบ้ามา เอา
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปตรวจสารเสพติดที่โรงพยาบาลสมุทรประการ
ก็พบว่ามีสารเสพติดในปัสสาวะ ก็ม่วงไง นั่นไง เออ
ก็ม่วงอะจะง่วงได้ไงล่ะ ทีนี้แหละครับ
ก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้านั่นเอง
ผิดกฎหมายแหละอย่างที่บอกก่อนที่จะคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีต่อไปเอาเล่าให้ฟังแบบนี้นะ
หลายคนบอกว่าเอาแล้วตำรวจทุกคนก็จะมี
ไฟฟ้านี้หรือเปล่าเฉพาะบางคนที่เขาได้รับการฝึกมาเท่านั้นนะ
ต้องฝึกก่อนใช่ไหมถึงจะใช้ปืนนี้ได้ ไม่ใช่ไปยิงสุ่มสี่สุ่มห้า
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ช่วงหลังหลังนี้เราอาจจะเห็นหลายข่าวนะคะ
ที่เป็นลักษณะชายคลุ้มคลั่งเนี่ยจะใช้ปืนนี้กันนะคะ
เอาส่วนข่าวต่อไปค่ะแสดงความคิดเห็นมาหน่อยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายได้เลยนะคะ
โดยเฉพาะคุณคุณเคยเห็นไหม
ทำไมคุณไม่เหมือนเดิมทำไมคุณไม่เหมือนเดิม

ก็ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าผมขอหย่ากับคุณ
หลังจากที่แต่งงานมาแค่เดือนเดียวเพราะคุณล้างหน้าแล้วคุณไม่เหมือนเดิม

ผู้ชายคนนี้บอกว่าสาเหตุที่ผมขอหย่าอืม

ผมช็อกแล้วผมตกใจ
ตอนที่เห็นภรรยาตัวเองไม่แต่งหน้าในช่วงเช้า
โอ้โห ใช่ไหม เช้าเช้าใครจะแต่งหน้าถามหน่อย
คือช่วงเช้าเนี่ยทุกคนจะต้องตื่นขึ้นมา
แล้วก็เจอหน้ากันแบบสด
เอาก็เป็นหน้าสดอะเนาะก็มันก็ไม่ใช่เหมือนในหนังในละครนะ

คือชีวิตจริงอะนะ ใช่เขาบอกว่าที่ผ่านมาเหมือนถูกโดนหลอกเลยอืม
เนื่องจากก่อนหน้านี้ภรรยาเขาแต่งหน้าและแต่งค่อนข้างหนานะคะ
แล้วบอกด้วยว่า พอเห็นหน้าจริงแล้วไม่สวยเหมือนตอนแต่งหน้าเลย
ก็เลยอยากฟ้องหย่าค่ะ
แต่ต้องมองอีกมุมหนึ่งนะคือถ้าเกิดว่าจะฟ้องหย่าบางทีเนี่ยนะ
อันนี้ผมไม่ได้ว่าไปกล่าวหาอะไรยังไงนะสำหรับตัวคนที่ฟ้องนะ
แต่บางทีคุณอาจจะใช้เหตุผลนี้มาฟ้องเขาหรือเปล่า

เหตุผลต่างนานาร้อยแปดมันมีมาหมดอะ
คนเราพอมันหมดใจอะใช่ไหมล่ะ

ไม่ใช่เรื่องผมแต่ผมเล่าให้ฟังว่าหลายคนก็พูดมาแบบนี้
เอาเรื่องราวแบบนี้นะคะเขาบอกเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะ
เรื่องหน้าสดเนี่ยอย่าเพราะหน้าสดเนี่ย

เป็นชาวสหรัฐอารับอีมิเรต
ฟ้องหย่าพันรยากรณีเหมือนกันเลย
แต่คนนี้ทนอยู่นานหน่อยหกเดือนค่ะ
แต่อย่างนี้ครับ ไอ้เคสนี้มันทำให้ภรรยาคนที่ถูกฟ้องหย่าเนี่ย
เขามีสภาวะทางจิตใจเลยนะเขายังไงรู้ไหม
ผู้หญิงคนนั้นในเคสนี้เสียใจมาก
ถึงขั้นต้องเข้ารับการบำบัดทางจิตเลยนะ
เหมือนกับว่าเสียความมั่นใจไปเลย

เธอนะจะไม่พอใจในใบหน้าของเธออย่างมาก
เพราะถูกฟ้องหย่าด้วยเหตุผลแบบนี้ครับ
น่าเห็นใจนะ เอาคนเราอย่าไปมองกันที่หน้าตา น่าเห็นใจน่าเห็นใจ
ไปดูเรื่องราวความสุขสนานของน้องหนูกันบ้าง
ติดตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าวเด็ก เด็กน้อง

ความสัมพันธ์พี่น้องนี่ก็ยิ่งน่ารัก

ดูซิว่าตัวพี่เนี่ยเขาจะทำยังไงครับ
แล้วมือไปจับอะไรมาให้ดูดูดิ
แล้วนั่งอยู่กับดินจับอะไรบ้างมาล่ะลูก

เดี๋ยว สวิตช์สวิตช์หยุดร้องไห้อยู่ในปากเหรอคะ? นี่นะ

โหหนู อัดเข้าไปเต็มปากเลย
ต้องมีดินบ้างแหละมือนั้นน่ะต้องมีดินบ้างแหละลูก

หยุดด่วนหยุดด่วนเลย
ไม่อยากคิดจินตนาการเลยไอ้ดินกองนั้นมีอะไรอยู่บ้าง

เอ้าข่าวต่อไปมาดูความพริ้วไหว
พริ้วไหวของน้องคนนี้นะบอกว่าเต้นแบบบดบดยั่วเลยจ้ะ

บอกมาสารภาพมาใครสอน

เออแต่ถือว่าครบเครื่องนะทั้งร้องทั้งเต้นคุณค่ะ
กกล้าแสดงออกใช่ไหม

ให้เขามีแรงบันดาลใจโตขึ้นเขาอาจจะเป็นนักร้องก็ได้

เออก็ต้องพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมให้ถูกทาง
ใช่ค่ะน่ารักมากนะคะ
ครับน้องหนูนะส่วนใหญ่เวลาจะกินอาหาร
เขาก็ชอบฝีมือของคุณแม่ถูกไหม
ต้องมือรถมือแม่ใช้คำนี้
น้องคนนี้เขาก็คลั่งอาหารรสมือแม่เท่านั้นครับ
คุณแม่ดีใจมากถ้าเป็นแบบนี้
น้ำตาไหลเลย

ก็ สบายใจ ที่จะอยู่กับคนนี้แล้ว ทำไม ต้องหาใครมา เพิ่มอีก ฝากฟังหน่อย เดี๋ยว ดูด้วยทำไมคะ
อยากอยู่กับคนนี้แล้วมันยังไงต่อ
มาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่สามีภรรยาอยู่ด้วยกันดีมันก็มีความสุข
บอกตรงๆก็ไม่ต้องไม่มีเพิ่มแล้วเดี๋ยวมีแต่ปัญหา เอางี้ละกันผู้หญิงคนนี้เธอบอกเลยว่าเอ้ยอยู่อย่างมีความสุขไม่ต้องการใครเพิ่มอีกแล้ว หมูอย่าเอาปัญหาเข้าบ้าน ก็สบายใจที่จะอยู่กับคนนี้แล้วทำไมต้องหาใครมาเพิ่มอีกใช่ไหม อยากจะหาคนเพิ่มละแต่กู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
เลยมันมันมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหามันมีแต่ปัญหา อันนี้พูดพูดกับตัวเองแล้วท่องไว้หลาย ๆ ประโยคเลยนะคุณอะ ผมเคยฟังเรื่องเพื่อนมาเยอะ
ปัญหาจริง แต่ว่าคู่นี้เขาน่ารักนะเห็นเขาน่ารักนะเห็นว่ามีหลายหยอกหยอกกันแหละหยอกหยอกกันแหละ คุณผู้ชมที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการ
ตามคลิปปิดท้ายนะฮะเพื่อนรักสีขามะหมาจ๋าเหมียวขอเกาะไปด้วย
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐติดตามนะต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

ครับ
เวลาส้มเวลาแก่ใจรอดรอดแก่อาจจะเกลียดเยอะมะ
ก็สงสัยจังโมงแก่กับเวลาแก่มากสะดี